คุณผู้ชมมาดูเรื่องของเศรษฐกิจบ้าง
ผู้ที่มีรายได้น้อยที่อยู่ในพื้นที่ชายขอบ
รอรับจดหมายจากกศธชได้เลย

ว่าคุณมีสิทธิ์ใช้อินเตอร์เน็ตฟรี สาม ปี
แล้วจะเริ่มใช้ได้หนึ่งพฤษภาคมนี้นะคะ
เรื่องนี้ค่ะทางด้านพลเอกสุกิตคมสุนทร
ประธานสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ

บอกว่าตอนนี้กศธชเริ่มส่งหนังสือแจ้งสิทธิ์ให้กับประชาชน

แล้วก็กระจายความเจริญสู่ชนบทจำนวน สี่แสนหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสาม ครัวเรือนนะคะ
ก็คิดเป็นประชากรในพื้นที่ชายขอบหนึ่งล้านสองแสนคน
แล้วเดี๋ยวจะสามารถใช้บริการอินเทอร์เน็ตฟรีได้เนี่ยหนึ่งพฤษภาคมนี้นะคะ
ทีนี้ขั้นตอนทำยังไงบ้างเอาบอกคุณผู้ชมเลยละกัน

ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยจะได้รับจดหมายจากกสทชพอได้แล้วปั๊บเปิดซองดู
ให้ส่งหลักฐานยืนยันมันแนบอยู่ในซองอะค่ะ
ให้ส่งกลับไปพร้อมกับหนังสือแจ้งสิทธิ์
แล้วตอนส่งเนี่ยนะไม่ต้องติดสแตมอะไรเลย
เขามีให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในซองนั้น
ส่งอันนี้กลับมาที่กศธชส่วนกลาง
หรือว่ากศธชส่วนภูมิภาคไม่ต้องเสียตังค์นะคะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้
คุณผู้ชมที่มีสิทธิ์แต่ว่ายังไม่ได้รับจดหมาย

ก็สามารถติดต่อได้ให้เบอร์โทรศัพท์สายด่วนเอาไว้นะคะ
ศูนย์ อันนี้เป็นเบอร์ของกสทชโทรฟรีนะคะ
โทรมาเพื่อขอแบบฟอร์มในการขอรับสิทธิ์ได้นะคะ